ตกลงเรายืนยันชัดเจนว่านี่คือเจ้าหน้าที่ของสรรพสามิตจริงใช่ไหมฮะห้านาย
ใช่ครับถูกต้องครับเป็นข้าราชการส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นพนักงานราชการแล้วก็มีพนักงานขับรถครับ
เป็นข้าราชการกี่คนครับในห้านี้
ตอนนี้มีสามสองคนครับท่านโทษครับ
ข้าราชการสองอีกสองคนเป็นเป็นเจ้าอะไรนะฮะ
เป็นพนักงานราชการครับ ครับ พนักงานราชการ อ่าและอีกคนนึงเป็นพนักงานขับรถ
ใช่ครับ พนักงานขับรถนี่คือคนนอกเลยใช่ไหมฮะ
นักงานขับรถก็เป็นพนักงานของเป็นพนักงานของของกรมสรรพสามิตรนะครับ
ก็ถือว่าเป็นข้าราชการคนหนึ่งไหม
เป็นเป็นเขาเรียกว่าพนักงานขับรถครับ
โอเคครับทีนี้ทั้งทั้งห้าคนนี้เนี่ย เขาบอกว่ายังไงบ้างครับ
เราได้สอบสวนสอบปากคำเขาบ้างหรือยังครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เราได้ตั้งคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับ

ตอนนี้ให้หยุดหยุดทำรับทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบป้องกันและปราบปรามก่อนครับ
เป็นข้าราชการของสำนักงานสรรพสามิตภาคที่สิบครับ
ครับอ๋ออยู่ภาคสิบนะฮะภาคสิบผมดูตามข้อมูลเนี่ยของสรรพสามิตภาคสิบ
ก็จะอยู่ย่านนี้เลยย่านบ้านของคุณป้าพรเลยใช่ไหมฮะ
ก็เป็นภาคคุมทั้งหมดห้าพื้นที่ครับ
ครับผมก็อยู่ในเขตกรทมครับ กรทมแล้วเขาจะแยกย่อยเป็นพื้นที่กรทมห้าของห้าคนนี้นะฮะ
ดอนเมืองหลักสี่สายไหมบางเขนบึงกลุ่มคณะยาวลาดกระบังมินบุรีคลองสามวาและหนองจอก
ใช่ครับ ทั้งทั้งห้าคนนี้เนี่ยปกติเขามีหน้าที่ยังไงครับท่านครับ
ก็คือต้องต้องออกไปตรวจสอบสินค้าที่ลักลอบขายไม่เสียภาษีอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
คือขออนุญาตเรียนครับว่าจริงหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็จะไปตามร้านค้านะครับที่มีการจำหน่ายสินค้าที่ไม่ถูกต้อง
อาจจะมีการไปสำรวจก็ได้ครับ คือบางทีก็จะขายตามร้านค้าทั่วไปครับ อืมเรามีหน่วย
เรามีหน่วยแบบนี้อยู่ทั่วประเทศเลยไหมฮะ
ใช่ครับมีอยู่ทั่วประเทศครับ
แล้วถ้าดูจากพฤติการของห้าคนนี้ที่ไปที่ร้านป้าพรเนี่ยครับท่านโฆษกฮะ
อย่างนี้ถือว่าผิดขั้นตอนชัดเจนเลยไหมฮะ
ขออนุญาตเรียนครับจริงแล้วเนี่ยถ้าตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ
ถ้าเจอสินค้าที่ต้องสงสัยนะครับว่าเป็นสินค้าที่ไม่ได้ชำระภาษี
หรือเป็นสินค้าปลอมนะครับต้องนำสินค้าดังกล่าวครับ
ไปที่สัมภาษามิตรพื้นที่ครับเพื่อตรวจสอบครับครับ

แล้วเจ้าของร้านนะฮะเจ้าตัว
ก็จริงอาจจะไม่จำเป็นต้องเอาเจ้าตัวไปก็ได้นะครับ
อายัดของที่คิดว่าเป็นสินค้าที่ไม่ถูกต้องครับ
แล้วไปตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้องจริง
ก็จะเชิญกรณีนี้ก็คือผู้ต้องสงสัยนะครับ
ไปที่สรรพสามิตรพื้นที่ครับเพื่อแจ้งข้อหาครับ
กรณีนี้ก็คือการชำระภาษีหรือค่าปรับครับ

แต่งกายมาต้องแต่งกายแบบไหนครับ
จริงตอนนี้ท่านทิบดีมอบหมายให้สั่งการไปแล้วนะครับว่า
ต่อไปนี้การออกตรวจในพื้นที่ต่างต้องแต่งเครื่องแบบเท่านั้นครับ
แล้วก็จะโชว์แสดงบัตรเจ้าหน้าที่ครับ
เครื่องแบบเป็นยังไงฮะท่านคืออย่างห้าคนในคลิปนี้เขาถือว่าเป็นเครื่องแบบไหมฮะมัน
ผมเข้าใจว่าไม่ใช่นะครับก็จะ
ถ้าเป็นเครื่องแบบก็จะเป็นชุดสีน้ำเงินนะครับ

ติดตราติดเครื่องหมายอย่างถูกต้องครับ
อ่าท่านผู้ชมต้องต้องจดจำตรงนี้ไว้ด้วยนะครับที่ท่านโฆษกบอกนะครับเผื่อ
เจอกับเราเองนะฮะ ต้องมีหมายต้องมีหนังสืออะไรแสดงไหมฮะหรือว่าขออนุญาตตรวจค้นกันได้เลย
จริงถ้ามีใบอนุญาตขายสุราขายยาสูบสามารถเข้าไปขออนุญาตตรวจตรวจค้นได้นะครับ
เพราะว่าดูจากใบอนุญาตได้ครับ
บุกเข้าไปถึงด้านในโกดังเขาข้างหลังที่เขาเก็บสินค้าอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ควรครับอย่างนี้ไม่ถูกต้องครับคือถ้าสืบค้นก่อนนะครับว่ามีสินค้าผิดกฎหมายจริงเนี่ยจริงแล้วต้องมีหมายค้นนะครับ
แต่กรณีถ้าเกิดเราเห็นความผิดซึ่งหน้าคือโชว์อยู่หน้าร้านอย่างนี้นะครับก็สามารถตรวจสอบได้ครับ
แล้วอยู่ดีเดินเข้าไปแล้วแบบขอดูร้านนู้นร้านนี้ไปไป ไปเรื่อยเลยอย่างเงี้ยได้ไหมฮะแบบสุ่มตรวจ
จริงผมด้วย ข้อบังคับจริงๆแล้วเนี่ยอาจจำเป็นต้องมีหมายค้นนะครับแต่กรณี บางกรณีที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับแล้วก็สินค้าบางตัวเป็นสินค้าที่เห็นความผิดเนี่ยอาจจะเข้าไปค้นได้บ้างครับ อืม ครับ
แต่ก็ไม่ควรจะเข้าไปในลักษณะที่เข้าไปค้นในในเคหสถานนะครับ อ่าไอไอแบบในคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านป้าพรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้แน่ๆแล้วล่ะถ้าผมฟังจากท่านโฆษกเนี่ยนะฮะ ครับ
ท่านโฆษกฮะอย่างอย่างนี้เนี่ย ทางสรรพสามิตเราจะรับผิดชอบหรือว่าเราจะเยียวยายังไงป้าพรบ้างไหมฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ที่ร้านเขาเนี่ยเอาขึ้นรถตู้ไว้แล้วเอาเงินเข้าไปห้าพันห้าเนี่ยฮะ ครับ
ก็ขออนุญาตเรียนครับว่าอันนี้ต้องเป็นผลจากการตั้งกรรมการสอบก่อนนะครับว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับอันนี้เนี่ยเราตั้งกรรมการสอบเรื่องของข้อเท็จจริงอยู่นะครับ ครับ
อันนี้ให้ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีข้อมูลที่เป็น เอ่อข้อเท็จจริงที่ถูกต้องแล้วเนี่ยตั้งกรรมการสอบวินัยหลังจากนั้นครับ อันนี้ให้ให้หยุดราชการได้เลยครับ
กรรมการสอบนี้จะใช้เวลานานไหมฮะอีกกี่วันฮะเราเรากำหนดไว้ไหมครับ
ผมแจ้งไปแล้วครับให้โดยเร็วนะครับภายในสามวันห้าวันต้องให้ได้รับผลการสอบข้อที่จริงนะครับ แล้วก็ตั้งกรรมการสอบวินัยครับ ครับ
ผมเข้าใจว่าถ้าเกิดผิดจริงก็ต้องมีละให้ออกไล่ออกอะไรก็ว่ากันไปทางวินัยหรือว่าแต่ว่าทางทางคุณป้าเขาเนี่ยฮะห้าพันห้าที่ว่าห้าคนนี้เอาไปเนี่ยเราจะเอาคืนให้เขายังไงฮะ
จริงเดี๋ยวผมขออนุญาตประสานไปทางพื้นที่นิดนึงนะครับว่าจริงแล้วเนี่ย เกิดขึ้นแล้วควรจะดำเนินการยังไงเพราะว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นการกระทำของของคนที่ดำเนินการที่ไม่ถูกต้องนะครับ
ก็เดี๋ยวไปว่ากันทั้งเรื่องของวินัยและเรื่องของการเยียวยาเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามทางพื้นที่อีกทีหนึ่งครับ